เรียนของผู้ชายคนนึงซึ่งไปเที่ยวผับแล้วก็กำลังขับรถจะกลับบ้าน
สายสืบสองนายก็ลงจากรถมาแล้วก็ทำร้ายเขาจนคิ้วแตกค่ะ
อ่าคุณผู้ชมคะในคลิปนี้เราจะเห็นรถสองคันกระบะสีดำกับกระบะสีขาวอ่า
คันดำไปก่อนค่ะแล้วเราจะได้ยินเสียงแบบเบิ้ลเครื่องนะคะ
เนี่ยค่ะควันดำเลยค่ะนะคะขับออกจากริมถนนหาดชลาทัศน์
คนขับก็เบิ้ลท่อทิ้งกลุ่มควันขนาดใหญ่ แล้วในอีฟเนี่ยนะคะ
ก็ขับกระบะสีขาวนี่แหละค่ะเบิ้ลเครื่องเหมือนกัน
ควันซ้ำลงไปอีกจังหวะนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยมีการปลาขวดเบียร์ลงกับพื้น
ซึ่งคาดว่าน่าจะตั้งใจปลาคันแรกนะคะ
แต่ว่าไปโดนกระบะของนายอีฟแทน นายอีฟก็เลยถอยรถกลับมา
เพื่อจะถามว่าปลาขวดทำไมแต่นายอีฟบอกว่าพอเขาถอยรถกลับมาถามเนี่ย
ตำรวจล็อกคอเขาให้เขาลงจากรถแล้วก็รุมทำร้ายเขาจนอยู่ในสภาพนี้ค่ะ
คิ้วแตกนะคะก็มาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
แล้วเล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อน
ร้านปิดก็ออกมาที่รถไปกลับรถพอย้อนกลับมาผ่านหน้าร้านได้ยินเสียงขวดปลาใส่รถตัวเอง
นะก็เลยจอดรถแล้วถอยกลับไปดูว่าใครป่าก็เห็นผู้ชายสองคนซึ่งรู้จักนะคะ
เป็นตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองสงขลาเห็นเดินมาที่รถปิดกุญแจรถยนต์ของเขา
แล้วเปิดประตูกระชากเขาออกมาข้างนอกแล้วก็ทำร้ายเขาจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตามร่างกายแล้วก็คิ้วซ้ายแตกพี่สาวออกมาจากร้าน
เห็นพอดีนะคะมีกาดของสถานบันเทิงด้วยก็พากันไปแยกให้ตำรวจกับเขาออกจากกัน
อีฟอ้างบอกว่าระหว่างโต้เถียงกันเนี่ยมีตำรวจชื่อว่าปอ
ทำท่าจะชักปืนขึ้นมาญาติญาติของเขาก็เลยวิ่งเข้าไป
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
เพื่อนผมกำลังเดินเข้าไปถามว่าต่อยเรื่องอะไรเพราะอะไร แล้วมีการทะเลาะมีปากเสียงแล้วก็พี่เขาได้ชักปืนมาขึ้นลำผมได้เป็นคนกำปืนกระบอกนั้นไว้ ครับพี่ เขาขึ้นลำแล้วพร้อมแล้วผมรู้สึกว่าตำรวจไม่น่าทำร้ายประชาชนแบบนี้พี่เขาไม่มีสิทธิ์เลยด้วยซ้ำพี่เพราะว่าประชาชนไม่ได้ผิดอะไรเลย

ก็ไปตรวจร่างกายแล้วไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองสงขลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ท่านผู้กำกับสภ.เมืองสงขลาได้สั่งการ
ให้สอบสวนอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ยืนยันให้ความเป็นธรรม
ค่ะ วันนั้นเราโดนกระชากยังไงบ้าง